ครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์นะครับ

พอขาดยาแล้วทีนี้ฮะขับรถไปไล่ชนดะเลยนะครับ

นี่
เป็นกล้องหน้ารถของคนก่อเหตุนะครับ

คือโชคดีที่ไม่ชนอะไรกับใครเลยนะ ใช่ค่ะ

ยังแอบนึกในใจว่าอุ้ยไปได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย

นี่คือรถของคนก่อเหตุเองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วไปได้ไกลเหมือนกันน่ะ
จนไปมีจุดหนึ่งที่ขึ้นไปบนพื้นที่เขาอะครับ
ในเขตวรรณอุทยานเขากระโดงนะครับเป็นทางแคบนะฮะ
ซึ่งตรงนั้นรถเนี่ยมันจะต้องขึ้นลงคนละทาง ตรงเนี้ยค่ะ

เกือบจะชนนะฮะคือถ้าเบรกไม่ทันนี่ชนแน่ๆนะครับ
แต่ก็นี่ยังผ่านไปได้จนกระทั่งนู้นแล้วฮะ
ไปจุดสุดท้ายเนี่ยไปหยุด
อยู่ที่สี่แยกไฟแดงพัทรบพิษ
นี่ตรงนี้นะฮะ แล้วไปหยุดอยู่หน้าโรงเรียน
ถามว่าหยุดทำไม เพลาขาดฮะ
เป็นรถเก่งนะครับเพลาขาดไปต่อไม่ได้นะครับ

ชาวบ้านเขาก็ไล่ตามมาทันก็เลยไปรุมร้อม
แล้วก็จับกันไว้ได้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็นนะครับ
อายุสามสิบแปดปี สภาพก็พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วครับ
นี่รถนะฮะร่องรอยนี่ มีการนี่ถูกขูดถูกเบียดไปนะฮะ
ข้างรถของตัวเอง สภาพก็ยับรอบคันแล้วครับ
ขาขาดด้วยไปต่อไม่ได้ ตำรวจคุมตัวได้เขาก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ
ยังมีลักษณะคลุมคลั่งอยู่ แต่จากการสอบถามในเบื้องต้นเนี่ย
พบว่านายโอเขาขับรถมาจากบ้านเมียที่อุบลรัชธานี
แล้วก็มาที่บุรีรำนะฮะซึ่งมีอาการทางจิตอยู่นะครับป่วยทางจิต
แล้วขาดยานะครับแล้วอากาศร้อนด้วย นะไม่รู้ว่าจะคลุมคลั่งกำเริบอะไรขึ้นมานะครับ ค่ะ
ขับรถไปบนเขากระโดงจนเกือบจะชนคนบนเขาด้วยนะฮะ
มีรถน้ำแข็งมาขับขวางก็ขับสวนทางหนีลงมาไล่แบบไล่มาเรื่อยฮะ
สุดท้ายเนี่ยมีหมาถูกชนตายไปตัวหนึ่ง จักรยานยนต์ชาวบ้านเนี่ยเสียหายไปคันหนึ่งอืม
โชคดีที่ไม่มีคนอื่นที่ได้รับอันตรายไปด้วยนะครับ เสด็จแม่เสด็จพ่อผมกำลังเดินทางมา พ่อหลวงห้าสองเจ็ด บ้านที่สองศูนย์หมู่เจ็ดขอรับ ผมไปปลูกผักอยู่ที่ รถน้ำแข็งมันสวนไปถนนมันเล็กเหนียวผมมาเร็วไม่ได้หรอกผมต้องหลบแต่ทีนี้เขาโบก
เขาก็พูดชาวกวนหน่อย อ่าท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ญาติของนายโอนะฮะชื่อคุณยายผ่องอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
คุณยายผ่องเนี่ยบอกว่าโอเนี่ยเขาทำงานอยู่กรุงเทพเคยขับรถทัวร์มาก่อน

ก่อนที่เขาจะไปอยู่กับเมียที่อุบลรัชธานีนะครับนานครั้งเนี่ยจะกลับมาเยี่ยมบ้านที่บุรีรำ
ปกติหลานเป็นคนนิสัยดีนะนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
หรือจะมีปัญหากับเมียที่อุบลแล้วเกิดความเครียดเลยกลับขับรถกลับบ้านที่บุรีรำแล้วก็มาก่อเหตุขึ้น
เป็นคนดีมากเลยโออะ

เห็นใครทำอะไรก็ช่วยเขาอย่างนี้เนี่ย เงินทองมีไม่ได้หรอกซื้อให้หลานกิน
ออกมาเล่นกีฬาก็ซื้อให้หลานกิน น้ำขวดอะไรอย่างนี้ก็ซื้อให้กิน
ตอนนี้ก็ถูกคุมตัวไปโรงพยาบาลก่อนนะครับเดี๋ยวต้องตรวจสอบเรื่องของอาการทางจิตประสาทนะฮะ
แล้วถ้าอาการดีขึ้นก็ต้องมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อ
ใช่ค่ะคือเบื้องต้นต้องเอาให้ชัดก่อนว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงไหม
แล้วก็ต้องให้คนในครอบครัวดูแลด้วยปล่อยให้ขับรถแบบนี้ได้ยังไง
มันไม่ใช่แค่เดือดร้อนตัวเองเนาะเพื่อนร่วมทางคนอื่นก็อันตรายไปด้วยนะคะ ครับ